คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้เราก็ตามความคืบหน้าให้
ที่เมื่อวานเราเล่าไปนะคะเราก็พยายามหาคำตอบว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้ใช่เรื่องของไฟดูดไฟช็อต
จริงหรือเปล่าคือเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไป
ว่าในห้องพักหมายเลขสิบสามในหอพักแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอะค่ะ ไปพบศพนางสาวจ๋าอายุสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะ สภาพก็คือใส่เสื้อยืดแขนสั้นท่อนล่างเปลือยครับ
แขนขวาพาดอยู่บนเตียงศีรษะอยู่ที่ขอบเตียง
ประเด็นคือมีรอยไหม้คล้ายกับถูกไฟดูดไฟช็อต
ที่มือด้านซ้ายและฝ่าเท้าสองข้างใกล้ใกล้กับศพมีปลั๊กสามตาอยู่ด้วยนะคะ
ภายในห้องข้าวของกระจัดกระจายค่ะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
ไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายแต่มีรอยไหม้
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าสาเหตุคือไฟดูดไฟช็อตเนี่ยนะคะ
นี่คือจุดที่เกิดเหตุวันนี้เราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปที่จุดเกิดเหตุอีกรอบแต่ตำรวจไม่อนุญาตให้เข้าไปในห้องนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ชัดว่าผู้ตายเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
ก็ไปคุยกับเจ้าของหอพักมาค่ะเจ้าของหอพักบอกว่า
ผู้ตายเพิ่งมาเช่าอยู่ตรงนี้ได้แค่สองเดือนก็เก็บตัวเงียบ
ไม่ได้สูงสิงอะไรกับใครจนเนี่ยค่ะมีคนมาพบว่าเสียชีวิตอยู่ในห้อง
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของหอพักอะนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ออกจากห้องไปไหนไม่ได้ออกหลายวันนะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคมแล้วอะค่ะคุณผู้ชมไม่มีคนนอกเข้าไปในห้องด้วยซ้ำ
ก็เลยมั่นใจว่านี่ไม่น่าจะใช่เหตุฆาตกรรมอะค่ะ
พี่ก็ว่าเห็นรอยนิ้วมือมันดำนะ
แล้วก็จากที่พี่ขึ้นไปเซฟคัทเอาท์ลงเอขึ้นพี่ก็ว่าไฟช็อต
แต่ว่าจากที่ดูศพมันเขาก็คิดว่ามันเป็นฆาตกรรมไงเพราะ
การการตายมันผิดรูปแบบ

ก่อนจะมีคนมาพบศพไฟในช่วงเช้ามันดับด้วย ใช่

เพราะว่ามันเห็นไฟกระพริบตอนประมาณตีสี่ครึ่ง

อืมดักอยู่นานไหมครับ?
อันนี้พี่ไม่รู้เพราะว่าตอนตีสี่ครึ่งพี่ออกไปขายของแล้ว
ช่วงเที่ยงวันนี้นะคะที่สพเมืองมหาสารคาม
ตำรวจชุดสืบสวนเรียกตัวในโอ๊ตวัยสิบแปดปี

เพิ่งคบหากันได้หนึ่งเดือนไปสอบปากคำค่ะ

ตำรวจคุยอยู่ประมาณสองชั่วโมงก็ปล่อยตัวไปนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับในโอ๊ตด้วย
โอ๊ตก็บอกว่าคือยืนยันเลยนะ
ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องจ๋า
แล้วก็บอกว่าคุยกันครั้งสุดท้ายคือสิบเอ็ดมกราคม
ตอนบ่ายน้องจ๋ายังตอบแชทอยู่เลย

เปิดมือถือให้ทีมข่าวของเราดูเลยนะคะ
แม่ของน้องจ๋าก็โทรศัพท์ไปบอกว่า
ไปดูน้องหน่อยติดต่อน้องไม่ได้เลย
เขาก็เลยไปไปที่หอพักของน้องจ๋า
ปรากฏว่าประตูห้องไม่ได้ล็อกก็เลยเปิดเข้าไปดู
ก็เลยเห็นว่าแฟนสาวของตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ยังติดใจอยู่ครับ

ถ้าเป็นไฟดูดมันก็ไม่ใช่นะครับ

พอขึ้นไปแล้วก็ไปถึงหน้าห้องผมเลย

ผมเลยลองไป
หมุนลูกบิดดูว่ามันล็อกไหม นั่นแหละ แต่มันไม่ล็อก
ที่เราไปห้องเขาน้องเขาปกติแล้วถ้าผมจะอยู่
ผ้าห่มจะอยู่บนเตียงครับบนที่นอนครับ
อืมแต่ตอนที่เราไปเจอเนี่ยผ้าห่มอยู่ข้างล่าง

ห้องเนี่ยเหมือนมันก็มีการมันก็เละลง

เออ ปกติห้องห้องเรียบร้อยไหมปกติ ห้องเรียบร้อยครับ
นี่นะคะแฟนของผู้เสียชีวิตยังติดใจสงสัยอยู่นะคะ
คือไม่เชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ไฟดูดไฟช็อตแต่เพียงอย่างเดียว
คือสงสัยว่าแล้วทำไมท่อนล่างของแฟนสาวเนี่ยถึงเปลือยเปล่า

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพของน้องจ๋าไปชันสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพื่อที่จะหาสาเหตุให้ชัดเจนแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะแม่เองก็ยังติดใจแฟนนุ่มเองก็ยังติดใจว่าเอ๊ะสาเหตุมันใช่ไฟดูดไฟช็อตจริงหรือเปล่า
แม่ของน้องจ๋าค่ะคุณแม่หนูแดงคำวิไลคุยกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าลูกสาวแม่คือเป็นเด็กสาวหน้าตาดีขยันเรียนดีเป็นคนเรียบร้อย
เมื่อวันเสาร์ที่เก้ามกราคมที่ผ่านมาน้องจ๋าขอเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทบอกว่าจะเข้าไปพักที่หอพัก
มาวันพุธที่สิบสามมกราคมน้องจ๋าเล่นเฟซบุ๊กคุยกับพี่สาวนะคะ
แต่พอวันที่สิบสี่มกราคมแม่โทรไปหาไม่รับแล้ว
ก็พยายามโทรหาแฟนนุ่มบอกว่าไปดูน้องหน่อย
แฟนนุ่มก็ไปตอนแรกเนี่ยเข้าไม่ได้เพราะว่าหอปิด
ช่วงสายสายสิบเจ็ดมกราคมแฟนนุ่มเลยไปอีกรอบหนึ่ง
เคาะประตูไม่มีใครเปิดเลยไปคุยกับเจ้าของหอพักว่า
ลองเปิดประตูหน่อยได้ไหมแต่สุดท้ายคือห้องก็ไม่ได้ล็อก

ไม่เชื่อว่าลูกแม่จะโดนไฟดูดไฟช็อตแต่เพียงอย่างเดียว
สังเกตเหมือนกันว่าแล้วทำไมน้องไม่ใส่กางเกงทำไมท่อนล่างเปลือยเปล่า
สังเกตเหมือนกับแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะ
รวมกับว่าสภาพห้องอะค่ะ
แม่บอกว่าเหมือนกับถูกลื้อค้นอะไรบางอย่าง
แล้วทำไมถ้าน้องเดินถอดกางเกงอยู่ในห้อง
ทำไมน้องถึงไม่ล็อกประตูห้อง
นี่นะคะแม่ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่า
สิบ่มีใส่นุ่งเลยคันว่าเอ้าคันว่าเพิ่นสิฟ้าวไป เที่ยวหัวไปหยังคันว่าอันใดผม

ว่าเพิ่นสิหาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ จ้าเพิ่นเพิ่นผู้นี้เพิ่นบอกเลย เขารับปากกับเราไว้
ก็ต้องตามเรื่องนี้กับตำรวจเพิ่มเติมนะคะทีมข่าวก็ไปสอบถามกับทางตำรวจมาด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเดชสุนทรผู้กำกับสพมหาสารคามก็บอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยค่ะจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
พบว่ามือและเท้าของผู้เสียชีวิตมีร่องรอยไฟดูดจริง
แต่ก็ต้องดูว่าเกิดจากไฟดูดเองหรือมีใครทำให้เสียชีวิต
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ไม่มีบุคคลเข้าออกห้องพักในช่วงก่อนเกิดเหตุเลย
ก็เลยคาดว่าน้องน่าจะอาบน้ำ แต่ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
แล้วก็เดินไปเหยียบปลั๊กไฟ จนโดนไฟดูดเสียชีวิต
เบื้องต้นคาดว่าเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องเรียกญาติเรียกเพื่อน ครับ
เรียกแฟนนุ่มมาคุยเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องนำศพไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
คาดว่าวันสองวันนี้ก็จะรู้ผลการชนะสูตรแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามีผู้ที่อยู่ในหอพักบอกว่าในช่วงเวลาก่อนที่จะเจอศพ
ก็มีช่วงที่ไฟของหอมันดับไปอยู่
ดับใช่ดับแบบไม่มีสาเหตุปุ๊บไปอย่างนี้ค่ะ